คุณผู้ชมมาต่อกันที่อาตุ๋ยพุทธชาติกันบ้างค่ะสำหรับละครฟอร์มยักษ์เรื่องลายกินรี
ตุ๋ยก็ร่วมแสดงด้วยสำหรับละครเรื่องนี้นะคะซึ่งล่าสุดค่ะอาตุ๋ยออกมาอัปเดตนะคะ
ว่าละครเรื่องนี้เนี่ยเตรียมจะกลับมาถ่ายทำอีกครั้งนึง
หลังจากที่พักกองไปนานกว่าสองเดือนนะคะอาตุ๋ยบอกว่าพี่อ๊อฟพงพัฒน์
ผู้กำกับเตรียมจะกลับมาเดินหน้าถ่ายทำอีกครั้งในเดือนมิถุนายนนี้โดยเตรียมมาตรการต่างๆไว้อย่างเข้มข้นนะคะ
แยกทีมถ่ายทำมีทั้งทีมดาราแล้วก็มี New Normal ใหม่ที่ต้องเรียน
พร้อมกับคอนเฟิร์มว่าพระนางของเรื่องอย่างณเดชน์และยายาก็จะกลับมาถ่ายทำด้วยเช่นกันค่ะ
คนที่เข้าไปเซ็ตก็เซ็ตหนึ่งแล้วก็ออกใช่ไหม
แล้วก็พร็อพชิ้นที่นักแสดงใช้ในฉาก

การซ้อมอะไรก็อย่างที่ใส่เฟสชิลอะไร
เฉพาะนักแสดงแต่ก็ทุกคนในกอง
คนที่จะเปิดได้ก็เฉพาะตอนถ่ายทำจริงของตัวละครเท่านั้น
อ่าก็เป็นมาตรการที่ค่อนข้างเข้มข้นนะคุณนะ
ส่วนงานแสดงตลกที่อาตุ๋ยกลับมาเล่นบทคุณครูอีกครั้ง
ร่วมกับคุณครูเพ็ญศรีหรือตุ๊กกี้สามช่า

และที่หลายคนคิดถึงลีลาการเล่นเป็นอาจารย์แม่
จะมีโอกาสได้เห็นบ้างหรือเปล่าไปฟังกันค่ะ
เป็นอาจารย์ครูมริวัลค่ะ

โชคดีได้ไปร่วมแสดงกับนักแสดงวัยรุ่น

แล้วก็ในแชร์ข่าวสาวตองก็เป็นอีกแบบนึง
อย่างเงี้ยนะคะก็อยู่กับคุณผู้ชมตลอดนะคะในช่วงเก็บตัวนี้นะคะ

ก็ติดตามกันได้ทางหน้าจอไทยรัฐทีวีนี่แหละนะคะ
หลากหลายผลงานหลากหลายบทบาทเลยที่อาตุ๋ยทำนะแหม